เปิดเส้นทาง shuttle bus ฟรี รู้ไว้ยังไงก็คุ้ม
สายแรกสายช็อปต้องนี่เลย shuttle bus ไป บี ที เอส อุดมสุข
โดยมีจุดจอดทั้งหมด สี่ จุด
ก็จะมีตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม นั่นแหละคนจะเยอะ
ทำไมถึงเลือกนั่งรถ shuttle bus ล่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามาต่อที่เมกะใช่ไหมก็แค่ สี่สิบ
ก็เลยมาทางนี้ง่ายดีประหยัดด้วย
ต่อเดียวจบถึงห้างเลย แล้วก็แอร์เย็นด้วย
สายที่สองสายบันเทิง
ที่วิ่งจากโชว์ดีซีไปยังสถานที่ต่างๆ
โดยมีจุดจอดทั้งหมด สิบสอง จุด

มันก็สะดวกในการกลับบ้านดี
และสุดท้ายสายท่องเที่ยว
จากดอนเมืองสู่สุวรรณภูมิ

ก็คือถ้านั่งรถจากบ้านมาดอนเมือง

แต่ถ้าจากบ้านไปสุวรรณภูมิเนี่ย
มันค่อนข้างประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะมาก

ก็สี่ร้อยไปมาเกือบพันประหยัดไหมล่ะ

ได้ทั้งรีวิวการนั่งรถฟรีแบบเก๋ๆ

มีข้อจำกัดนิดๆหน่อยๆ